มาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนที่วันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายจุดจริงๆนะคะ

พุ่งตกเหวลงไปสักยี่สิบเมตรได้
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนค่ะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนทางขึ้นวัดพระธาตุดอยตุง
ลาบาตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ถนนเป็นทางแคบแล้วก็โค้งลงเขาแบบหักศอกเลยนะคะ
รถตู้ทะเบียน สาม หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เชียงราย
ไปชนเหล็กกั้นแล้วก็พลิกคว่ำตกลงไปในเหวลึกยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องมือทุบกระจกหน้ารถจนแตกแล้วก็ช่วยผู้บาดเจ็บออกมา

จำนวนนี้สาหัสหนึ่งด้วยนะคะเป็นผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดปี
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่านายสุภสินกิจชระโยธินอายุ สี่สิบสาม ปี
เขาพาครอบครัวหกคนนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปลงเชียงราย
แล้วก็ว่าจ้างรถตู้ของนายสุเทพสิงกรอายุห้าสิบปี
ขับไปเที่ยวกันคนขับรถตู้เนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนเกิดเหตุไปไหว้พระธาตุดอยตุงค่ะ
ขากลับลงจากดอยนี่แหละเกิดเบรกแตก
แล้วก็เสียหลักไปชนเหล็กกั้นขอบถนนจนพลิกคว่ำ
แล้วก็พลิกแบบหลายตลบเลยนะคะคุณผู้ชมตกลงไปเหวข้างทาง
แล้วก็ไปชนกับกอไผ่ขนาดใหญ่
นี่ยังดีที่มีกอไผ่ขวางอยู่อะค่ะ
ทำให้ไม่ตกลงไปลึกกว่านี้ตอนนี้ตกไปแค่ยี่สิบเมตรจริงมันลึกแบบห้าสิบเมตรเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับคนขับรถตู้
ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ
จากเชียงรายนะคะมาดูที่จังหวัดตากบ้างค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นคลิปกล้องหน้ารถของรถคันที่ขับตามมาข้างหลัง
คุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงสิคะคือเป็นรถเทรลเลอร์พ่วงเนี่ย
ถนนสายตากแม่สอด หลักกิโลเมตรที่ สิบห้า ที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดนะคะ
พอพุ่งชนเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยเห็นเป็นขวดน้ำดื่มที่บรรทุกอยู่ตกกระจายเกลื่อนถนนเลยนะคะ
บริเวณด้านข้างก็มีรถยนต์เสียหายสี่คันค่ะ
ในจำนวนนี้มีรถส่งผู้ต้องหาของด่านตมตากด้วยหนึ่งคัน
ส่วนโอ้โหส่วนคนขับรถเทรลเลอร์นะคะคือนายล่องลมกองโตกลางอายุห้าสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นอกจากนี้ก็ยังมีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้น ก็เลยทำให้ไฟฟ้าบริเวณนั้นดับนะคะ
นายล่องลมคนขับรถเทรลเลอร์ก็เปิดเผยบอกว่าได้รับน้ำดื่มจำนวน สองพันแปดร้อย แพ็คจากจังหวัดปทุมธานี
เตรียมจะเอาไปส่งให้กับลูกค้าที่ตลาดอำเภอแม่สอด
ตอนที่ขับรถลงมาเนี่ยลงดอยใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเบรกรถไหม้ค่ะเลยทำให้เบรกรถไม่อยู่เบรกไม่ได้
ทีนี้นายล่องลมก็เลยตัดสินใจหักหลบเข้าข้างทาง แล้วก็ไปชนกับรถที่จอดอยู่เนี่ยพังเสียหาย
หลังจากนั้นไปพุ่งชนสำนักงานด่าน เบื้องต้นเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
พาไปที่ฉะเชิงเทราค่ะ ตำรวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมหน่วยกู้ภัยช่วยกันทำบาดแผลที่ใบหน้าและที่ร่างกายนะคะ
ให้กับนายวุฒิพงศ์พุ่มพวงอายุสามสิบเก้าปีเพราะว่าเขาไปขี่รถจักรยานยนต์แล้วรถพลิกคว่ำค่ะ
ที่บริเวณคอสะพานข้ามคลองบางวัวถนนสายวัวบางจาก เขาเมานะคะเมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์พลิกคว่ำ
จุดเกิดเหตุเป็นช่วงคอสะพานพอดี

ทำให้เสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ซึ่งความคืบหน้ารถทัวร์โดยสารไม่ประจำทาง

มารับนักท่องเที่ยวที่สนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่
แล้วก็ชนกับรถกระบะที่บริเวณสี่แยกกลางตลาดอ่าวลึก
ถนนเพชรเกษมอำเภออ่าวลึกเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ

เป็นลูกชายของคนขับรถทัวร์

นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก หก คนนะคะ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพ
คือนายชิศนุพงศ์อยู่กลับอายุ ยี่สิบห้า ปี

เบื้องต้นตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใด
เนื่องจากจะต้องรอการสอบปากคำผู้บาดเจ็บ

รวมถึงอาวุธปืนที่พบในรถทัวร์ด้วยนะคะ